คุณผู้ชมค่ะเรามาดูเรื่องราวของคนโชคดีเศรษฐีดวงเฮงกันบ้างดีกว่านะคะ
ใครที่ผิดหวังก็ไม่เป็นไรดูเขาไว้เป็นตัวอย่าง
เพราะว่าผู้โชคดีถูกตั้งสิบสองล้านเลยนะคะ
ไปค่ะไปดูกันไปรู้จักกันหน่อยเธอเป็นใคร
สาวผู้โชคดีคนที่ใส่แมสปิดหน้านี่แหละค่ะนะคะเป็นผู้โชคดี
นั่นคือว่าที่ร้อยตรีหญิงจิรารัฐคำยวงอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวตำบลทุ่งน้าวอำเภอสองจังหวัดแพร่
ควงสามีและลูกมาที่สภเมืองแพร่ ครับ
มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะว่า
ตัวเองถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่
งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่ ยี่สิบห้า ชุดที่ สิบ
หมายเลข สามสี่เจ็ดสองห้าแปด จำนวนสองใบ
รับไปสิบสองล้าน
โชคดีจริงแต่จริงแล้วเนี่ยนะ
บอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกรางวัล
มีคนโทรมาบอกว่าเลขรางวัลที่ออกคล้ายกับเลขที่เธอซื้อไว้เลย

รีบเอาสลากที่มีอยู่ในมือมาตรวจรางวัล
ปรากฏว่าถูกรางวัลจริงโอ้ยดีอกดีใจก็เลยพาคนในครอบครัวทั้งหมด

มีความสุข มีความสุขยิ้มหวานโอ้
ต้องถ่ายรูปเยอะไงต้องยิ้มฉีกยิ้มไว้ก่อนนะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
ว่าว่าที่ร้อยตรีหญิงจิรารัฐนี่บอกอีกว่า
ก่อนถูกรางวัลงวดนี้นะเพิ่งจะเดินทางไปแก้บนที่วัดดอยคำ
จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้ามาแล้ว
หลังจากที่ไปกราบไหว้บนบานขอโชคเอาไว้
ปรากฏว่ากลับมาจากแก้บนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกอะคุณ
ถูกซ้ำถูกซ้อน แล้วเลขนี้ได้มายังไงรู้ไหม
ลูกชายบอกลูกชายคนที่ยิ้มหวานนี่แหละบอกอุ้ย
มีโชครัวแบบนี้ไม่แน่นะว่าจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยไปบนบานเอาไว้ไหม
หรือเป็นเพราะลูกชายที่มีหลักคิดที่ดี
อันนี้เราก็ไม่ทราบได้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ผ่านไปยินดีกับเธอด้วยละกันนะคะ
ยังไม่หมดค่ะไปที่จังหวัดน้องบัวลำพู
นี่ชูไม้ชูมืออย่างกับเป็นผู้ชนะ

ชนะเพราะได้รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ

ผู้โชคดีก็คือคุณสุรพงศ์วงยมาศอายุหกสิบปีค่ะ
อยู่บ้านเล็กที่ยี่สิบนะคะที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดน้องบัวลำพู
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน
มาถึงปรากฏว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายมาแสดงความยินดีกันทั้งหมู่บ้านเลยอะ
เราก็เลยถามไงว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้โชคได้ลาบ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าสัปดาห์ก่อนนะนั่งอยู่บ้านพร้อมกับแฟนนี่แหละ
ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายให้ตัวเองเนี่ยชอบเลขห้าแปดอยู่แล้ว
ก็เลยซื้อเอาไว้สองใบปรากฏว่ากะว่าจะถูกแค่ห้าแปดมันไม่ใช่สิ
มันถูกทั้งหกหลัก ได้เงินไปสิบสองล้านบอกอุ้ยตกใจแทบตกเก้าอี้
หัวใจจะวายแต่เงินที่ได้นะก็จะนำไปทำบุญที่วัด
ลูกหลานเรียนหนังสือแล้วก็เอาไว้ผ่อนรถผ่อนบ้านต่อไป
ยินดีด้วยกับผู้โชคดีดวงเฮงทุกท่านนะคุณผู้ชมแต่ก็ยัง